วันนี้นะคะทนายความของเสี่ยบิ๊กค่ะซึ่งเป็นประธานสโมสรฟุตบอลเพื่อนตำรวจนะคะ
เตรียมแถลงข่าวชี้แจงถึงรายละเอียดนะคะ
สำหรับคดีช่อกงเงินของกองทุนสกสคนะคะ
โดยปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาค่ะขณะที่ตำรวจนครบาลดุสิตนะคะ
เตรียมนำตัวส่งสารฝากขังวันนี้ค่ะ
ตำรวจนครบาลดุสิตควบคุมตัวนายสำริดบัณฑิตกฤษดาหรือเสียบิ๊ก
ประธานสโมสรฟุตบอลเพื่อนตำรวจผู้ต้องหาคดีช่อกงเงิน
สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครู
และบุคลากรทางการศึกษาหรือสกสคกว่า สองพัน ล้านบาท
มาสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะที่กองบัญชาการตำรวจนครบาล
พลตำรวจตรีจารุวัฒน์ไวยสยะค่ะซึ่งเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
กล่าวว่าการควบคุมตัวนายสำริดมาสอบปากคำวันนี้
เป็นการสอบปากคำเพิ่มเติมต่อจากเมื่อวานนี้ค่ะ
เนื่องจากคดีนั้นมีรายละเอียดการกู้ยืมและสั่งจ่ายเงินคืนเป็นจำนวนมาก
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ของสำนักงานป้องกันและปราบรามการฟอกเงินหรือปปง.
ได้นำเอกสารเกี่ยวกับการตรวจสอบเส้นทางการเงินของนายสำริท
มามอบให้กับพนักงานสอบสวนเพื่อประกอบสำนวนและขยายผล
หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะพันธุ์ตำรวจเอกศรีหานาฏประยูณรัฐ
เลขาธิการปปงได้เดินทางมาสอบปากคำด้วยตัวเองค่ะ
ขณะที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้นำหมายค้น
เข้าตรวจสอบบ้านพักของนายสำริทซึ่งอยู่ในย่านสุขุมวิทย์
โดยไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนติดตามนะคะพร้อมยืนยันจะควบคุมตัวนายสำริด
ขออำนาจศาลอาญาฝากค้างภายในวันนี้
ด้านนายธราเทพยติกุลเกษมทนายความเปิดเผยว่า
หลังจากถูกควบคุมตัวและสอบปากคำมาตลอดทั้งคืนค่ะ
นายสำริทมีอาการอ่อนเพลียและเครียดเล็กน้อย
ส่วนรายละเอียดของคดีจะมีการชี้แจงอีกครั้งหลังจากที่สอบปากคำเสร็จแล้วนะคะ
ซึ่งนายสำริทยังคงยืนยันให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาค่ะ